สวัสดีครับทุกคน

สวัสดีครับทุกคน

ละเรื่องแล้ว
ตัวคือว่าบ้านอะ คือ

บ้านเขาได้แต่เพราะเอิญพอมาถึงบ้าน

ไม่ได้อ่านเพราะมันเยอะมาก คือไม่ได้สนใจก็เลยคิดว่ามันมันน่าจะจอดได้แล้วเราก็กลับ
เราจอดแป๊บเดียว เป็นความชอบธรรมที่จะต้องทำอย่างนั้น
เพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเองเพราะอยู่ดีๆเรามาถูกปิดกั้นไม่ให้ออกจากบ้านได้อย่างไรคุณรู้แล้วคนที่มาซื้อของในตลาดก็รู้แล้วถ้าเป็นบ้านคุณคุณจะ
เราในฐานะฝ่ายปกครองเราก็ต้องการให้คนอยู่ร่วมกันได้
นะฮะก็พยายามอะไรให้ยอมได้ก็ยอมนะครับมีลวดสลิงสักนิดนึง
จริงก็ตั้งไม่ได้แต่ผมก็ถือว่ามันไม่กีดขวางคนนะครับ
ก็พยายามให้เขารู้สึกสบายใจและไม่ไปมีปัญหากับคนอื่น
เราก็ ยอมได้ก็ยอม นะครับยอมได้ก็ยอมแล้วที่ผ่านมาก็เรียบร้อยดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะแน่นอนนะคะหลังจากที่คลิปเผยแพร่ออกไปนั้นโอ้ คือ
โดนเต็มเต็มอะค่ะที่เรียกกันว่าป้าป้าป้าในข่าวเนี่ย
คือโดนเต็มค่ะคุณผู้ชมต้องยอมรับเลยไม่ว่าจะเป็นกิริยา
อารมณ์คำพูดท่าทางโอ้โหโดนเต็มๆค่ะแต่ทีนี้พอเป็นข่าว
แล้วคนสนใจขึ้นเรื่อยข้อมูลมันถูกเปิดเปิดเปิดเปิด

ซึ่งที่ฉันได้ขออนุญาตแขกรับเชิญแล้วนะคะว่า

เพราะคำว่าป้าบางครั้งมันมีความหมายในทาง
ค่อนข้างทางลบเวลาที่เราสื่อสารกันในโซเชียลมีเดียต่างนะคะ
แต่ทุกท่านบอกว่าเรียกได้เรียกดีกว่านะคะ
คือดิฉันก็เลยบอกว่าพอมันถูกเปิดเนี่ย

ไม่รู้หรอกว่าใครด่าอะไรไม่รู้หรอกว่าใครเชียร์อะไรนะคะ
ก็เลยจะบอกว่าพอข้อมูลถูกเปิดแล้ว
มันก็ทำให้ตั้งคำถามกลับไปได้ว่า
คนที่เคยวิจารณ์ท่าทีท่วงทำนองของคลิปที่ออกมา
พอรู้ข้อมูลแล้วเนี่ยยังรู้สึกแบบนี้อยู่ไหม

ใช่ควรจะใช้อาวุธเหล่านั้นหรือการกระทำรุนแรงเหล่านั้น
ไม่ใช่นะคะแยกคนละส่วนมอง
ซึ่งแต่ละท่านก็ยอมรับว่าตอนนั้นอารมณ์พรุ่งพลาดจริง
แต่ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันต้องเอาถูก
มันต้องถูกนำมาพูดถึงด้วย

ได้ใช้กลไกอื่นที่พึงใช้แล้วทั้งสิ้น
ศาลก็ฟ้องกันหลายคดีค่ะคุณผู้ชม
คือได้ใช้แล้ว
แล้วรูปที่ทางฝั่งของคุณป้าสามท่านสี่ท่านนะคะ
บอกเนี่ยรูปเนี่ยอยู่ในศาลทั้งหมด
ว่าถูกกระทำอะไรจากรอบบ้านของตัวเองบ้าง

แล้ววันนั้นทั้งสามท่านก็ยอมรับ
อารมณ์มันระเบิดจริงระเบิดจริง
สามท่านจะคุยกันกับดิฉันในรายการนะคะ
รวมถึงทนายความทนายเกิดผลแก้วกำเนิดแก้วเกิดด้วยนะคะ
ว่าแบบนี้มันควรจะเลือกมองมุมไหน

เอาแค่พฤติการครั้งนี้ครั้งเดียวหรือต้องย้อนกลับไปดู
แต่จริงแล้วถึงย้อนกลับไปดูก็ทำแบบนี้ไม่ได้หรือเปล่า

ทำไมถึงพุ่งพลาดได้ขนาดนั้นในวินาทีนั้นนะคะ
สามท่านให้เรียกป้าก็เรียกป้าบีป้าอ๋องป้าฉัด
แบบนี้เลยก็แล้วกันสวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ

อย่างที่บอกไม่รู้หรอกว่าใครเขาโทษนะคะ
ไม่รู้หรอกว่าใครเขาด่าเราแค่ไหนตอนที่คลิปออกไป
แล้วก็ตอนนี้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเขาเชียร์เราแค่ไหน
หลังจากที่ข้อมูลมันถูกเปิดเผยออกไปนะคะ

นี่ตกลงพี่รับทำคดีแล้วเหรอคะ?

หรือยังไงคะอันนี้คือยังไงพี่
คือเรื่องนี้ก็แค่เหมือนกับว่าเราก็วิเคราะห์ตามข้อกฎหมาย อ่า
ส่วนเรื่องเรื่องราวเราที่ผ่านมาเป็นอย่างไรเราไม่ทราบ ค่ะ
เห็นเหตุการณ์ในพฤติการที่เกิดขึ้น
เราก็วิเคราะห์ว่าใครผิดในข้อหาอะไร

คือสิ่งที่สองสามท่านที่เผชิญเหตุวันนั้นทำไปเนี่ยผิดแน่

แต่ถือขวาน ด่าเขา ถือเสียมทุบรถเขา ผิดแน่ ครับ ครับ

แต่ยังไม่จบพอถลกย้อนกลับไปโอ้โห

ในวันนั้นมันก็พอรับฟังได้แต่อย่างที่บอกนะคะเราไม่เอาความรุนแรงนะคะ
พอรับฟังได้ว่าทำไมถึงเกิดวันนั้นแต่มันจะไม่มีผลในการหักล้างความผิด
ที่เกิดเหตุการณ์วันนั้นใช่ไหมคะทนายเกิดผล
มันไม่เกี่ยวข้องเลยครับผู้ที่ถูกกระทำกับเหตุการณ์ในอดีต
ไม่ใช่บุคคลคนเดียวกัน ใช่ไหมครับ เราเคยถูกคนอื่นรังแก อ่า ค่ะ อ่า
แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเรามีสิทธิ์ที่จะทำร้ายอีกคนหนึ่งอ่า
ซึ่งเขาไม่รู้เรื่องอันนี้คือถ้าจะทำกับใครก็ต้องทำกับคนที่เขารังแก่เรา

เพราะฉะนั้นจะบอกว่าต้องเห็นใจนะโดนมาเป็นสิบปีแล้ว

คือความรู้สึกความเห็นอกเห็นใจกับข้อกฎหมายมัน
เอาท่านที่ ออกออกอารมณ์ค่อนข้างเยอะ
ด่าเยอะเลยวันนั้นท่านแรกก่อนท่านแรก
ตอนนี้รู้สึกยังไงคะเอาวินาทีที่เราคุยกันกับเหตุการณ์วันนั้น
ยังมีความรู้สึกว่าหน่วยงานวันนี้ที่เปิดถูกเปิดเผยนะ
ขอขอบพระคุณทุกๆ การกำลังที่เชียร์มาให้กับทางฝั่งเรา
ทางฝั่งเรานี่ต่อสู้สิบกว่าปีนะฮะกับอำนาจมืดอำนาจรัฐหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แต่วันนี้พอเปิดเผยออกไป อยากจะเรียนถามว่าผู้ว่ากทม ซึ่งรู้มาแล้วว่าเหตุการณ์นี้มันเดือดร้อนมาตลอด
แล้วก็ ตำรวจเขตประเวศก็รู้มาตลอด แล้วผอเขตประเวศซึ่งอ้างว่าเพิ่งเข้ามา
คุณเห็นความเดือดร้อนมาแล้วนะฮะแล้วทำไมล่ะคุณยังปล่อยให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้
ทางเราไม่ได้ข้างแค้นแต่ทางทางเรามีความแปลกใจมากว่าทำไมอะที่มันเกิดเหตุการณ์
ซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่เขาร้องไปฮัลโหลฮัลโหลทำไมไม่เข้ามาดูแล
ปล่อยให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งประชาชนทุกคนที่เขาเห็นรู้ไหม
คนที่สูญเสียในสูญเสียผลประโยชน์จากการทำผิดกฎหมายของตลาดเขาทำยังไง
วันที่สิบแปดออกไปดูสิคะป้ามีบอกน้องว่า ช่วยถ่ายหน่อยสิ ทำท่าเข้ามาเนี่ยไม่มีใคร
แต่ป้าเห็นอะไรอะ คุณมาส่งเสริมคนที่เขามาละเมิดเราได้ยังไง
คนเห็นเขาเราเรียกแต่เปิด กดแต่ ต้องนานมีการโทรศัพท์แจ้งให้ทราบล่วงหน้า บี บแตร
แต่คุณไม่เข้ามาทำอะไรเลย แล้วคุณกลับ มาสื่อมาสอนมาสั่งว่ายาทุกคนในนั้นทำอย่างนั้น ซึ่งมันไม่ถูกต้อง
แล้วคนที่ มาจอดรถขวางเนี่ยเมื่อคุณมาแล้วคุณเอาของเข้าเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณจริง
อย่ามาบอกว่าคุณละกรณีไม่ใช่ค่ะ คุณรู้นี่ค่ะหน้าบ้านเขาเขียน
เขียนต้องสองแผ่นใหญ่ๆเลยว่าอย่าจอดรถกีดขวาง เพราะลำบากมาก
ทุกครั้งที่มีรถมาจอดป้ามักจะบอกว่านี่ออกจากบ้านลำบากมาก ไม่ใช่ง่าย ๆนะคะ
ย้ำทุกครั้งแล้วมีคดีฟ้องร้องก็พูดแล้วก็ยังมีแผ่นป้าย
แล้วทำไมล่ะคะผอเขต ผู้ว่ากทมเจ้าหน้าที่ตำรวจ
รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วทำไม ปล่อยให้เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ถามกลับไปที่ผู้ว่ากทม แล้วก็ผอเขตซึ่งเขาบอกว่า
ถ้าเป็นบ้านผมผมก็ทนไม่ได้ แล้วทำไมคุณปล่อยให้เราทนอะ
สิบกว่าปีคุณทำอะไรหน้าที่ของคุณคืออะไร ฮะ อืม
หน้าที่ของคุณคือจะต้องกำจัดทุกข์อำนวยสุขให้กับประชาชน
คุณไม่ใช่ปล่อยเอาขึ้นมาวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคน
ที่ให้กำลังใจกับครอบครัวของเราสู้มากับ อำนาจอำนาจมืด
อำนาจรัฐหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ได้รับการเหลียวแล
ถูกด่าถูกใส่ร้ายถูกป้ายสีอยู่ตลอดเวลาออกจากบ้านนี่นะฮะ
ยิ่งกว่าตัวอะไรนะถ่ายมันเร็วถ่ายมันเร็วแล้วบ้านเราเดือดร้อน
เราถ่ายผู้ที่กระทำเราได้ไม่ได้หรือคะถามคำเดียวสั้น
แล้วย้อนกลับไปซะนี่คือคดีตัวอย่างนะที่ประชาชนลุกขึ้นมาสู้บนความถูกต้อง
ของตัวบทกฎหมายที่ใช้ในการปกครองบ้านเมืองเราผิดเหรอคะ?
อันนี้คือคนที่เราเห็นว่าวันนั้นอารมณ์ก็แรงวันนั้น อารมณ์ก็แรง ค่ะอารมณ์แรงเพราะว่าอะไร
ถามสิว่าคุณทำอย่างนี้ได้ยังไง คุณทำซ้ำแล้วซ้ำซากซ้ำแล้วซ้ำซาก
คุณบอกว่าให้เราต้องยอมรับอันนี้เหรอเราต้องผิดนัดน่ะ
คุณแม่ของเราอะออกจากบ้านไม่ได้เลยในช่วงที่เขาหายใจไม่ออก
เขาเป็นโรคปอดนะคะ เปิดประตูบ้านไม่ได้ เปิดหน้าต่างไม่ได้
เข็นแม่มามาในสวนก็ไม่ได้ นี่คือ action ที่เราบอกตรงๆว่าไม่ได้มา สะสม
ไม่ใช่แต่วันนั้นมันเกินกว่าเหตุจริงเรากดแต่โทรศัพท์
ทุกหน่วยงานไม่มีใครเข้ามา แล้วยังใช้วิธีอันป่าเถื่อน
ผู้ที่สูญเสียผลประโยชน์ใช้คำพูดเราไม่เคยเราไม่เคยที่จะมาบอก
ก็ไม่ คุณจะทำยังไงแต่เรารู้ตัวตนของดีว่า
เราทำถูกต้องบนพื้นฐานของการถูกละเมิดสิทธิ์
เราขึ้นมาช่วยตัวเราเองเพราะเราโทรไปแล้วนี่
หน่วยงานไม่มีใครมาเลยนี่แล้วจะให้เราทำยังไง
เพราะมันไม่ได้แล้ว นี่คืออันนี้แล้วถามสิว่าคุณทำตลาดถูกไหมล่ะ
สิ่งที่เลวร้ายที่สุดเลย ที่เอาบ้านเลขที่ของป้าเนี่ย
ไปรับแรงงานต่างด้าวไปทำสัญญาเช่าตลาด
ถามสิว่าถ้าหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องอะไม่ไปส่งเสริมในสิ่งที่ผิดเหล่านี้
มีเหรือเขาจะกล้าทำนี่ยังมีลูกบ้านอีกคนนึง
ถึงกับเอาอะไรของเขาอะเขาไม่ได้มาขาเขาเพิ่งหักเนี่ย
ยังมี ป้าก็ไม่รู้เนี่ยวันนี้เขามาเขาบอกป้าเนี่ยหนูกว่าตาย
เรานึกว่าบ้านเราเจอหลายบ้านที่เจอ เจอ คือหลายบ้านในหมู่บ้านเดียวกัน
ค่ะเนี่ยคืออันนี้ถามคนเดียวนะคะนี่ยังไม่ได้แจกแจงเรื่องคดีเลยนะคะ
แต่คือหายใจแรงมาก อึดอัดเนอะ ไม่ใช่ค่ะ อึดอัดอึดอัด
ในสิ่งที่เขาทำกับเราแล้วหน่วยงานของรัฐเนี่ย
ใช้กลไกของรัฐอำนาจรัฐในทุกรูปแบบที่บิดเบือนข้อมูล
ถ้าไม่บิดเบือนข้อมูลสู้กันเป็นตามตัวบทกฎหมาย
ความถูกต้องมันไม่ถึงกับสิบปีหรอกค่ะไม่ถึงเลย เดี๋ยวกลับมา
อันนี้คือท่านที่ในคลิปน่ะคือถือขวาน โอ้แล้วขอโทษนะคะ ใช่ค่ะ
ต้องใช้คำนี้คืออู๋ด่าเขาชอดเลยวันนั้นนะเนี่ยเท่านี้แหละ
ด่าเขาชอดได้ยังไงเขากลับมาที่รถเขาเอาของใส่
ป้า กดอยู่นั่นแหละ บีบแต่ แล้วไม่ใช่ ไม่ใช่เอ่อ บีบแบบนั้น ป้าแกก็กด แล้วเขา ยังบอก ค่ะบีบแต่รถ สองคันเลยสองคันบีบแต่บีบแต่บีบแต่รถสองคัน
บีบซ้อนกันเลยว่า ออกเถอะ เราต้องการที่จะออกจาก บ้าน บีบ ยาวเลย ค่ะ
ไปทำธุระเขาก็ยังยิ้มอยู่ เรามี รูปภาพเขายิ้มแฉ่งเลยแล้ว เขาบอก
แล้วเขาบอก มีแล้วก็บอกว่า หนูได้ยินแล้วหนูขอโทษ
หนูขอโทษป้า หนูได้ยินแล้วแต่หนูซื้อของยังไม่เสร็จ แต่ ยังซื้อ
คุณขวัญลุกไหมคุณของขึ้นไหมคุณบอกว่าคุณทำรายการ
คุณยังของขึ้นเลย เราจะไม่ของขึ้นได้ยังไง
เราอึดอัดในพฤติกรรมของผอเขต ซึ่งวันนี้
ถ้าจะใช้คำพูดที่ว่าไม่สุภาพก็ยังตอแหลอีก
ฟังเขาพูดสิคะว่าเขาพูดยังไง ที่นี่มันไม่สามารถที่จะทำตลาดได้นะคะ
เพราะมันโซนเพื่ออยู่อาศัยมันมีหลักฐานหมดอะ
ซึ่งอันนี้เดี๋ยวให้ทางอีกหนึ่งท่านขยี้ให้ว่าคดีมันมายังไงเดี๋ยวให้อธิบายให้หมดเลย
แต่อันนี้คือท่านแรกสะท้อนก่อนอันนี้ที่เห็นว่าโอ้โหอารมณ์แรงมาก
อีกหนึ่งท่านไม่ฟังอะไรแล้วไปทุบของเขาเละเทะไปหมด
อันนี้อีกหนึ่งท่านก็โดนคือวันนั้นอะไรคะทำไมถึงตัดสินใจ
เพราะมันมันเป็นเรื่องแน่ แล้วมัน แก้ปัญหาไม่ได้ด้วยนะ ค่ะ คือ
ไปทุบรถเขาแล้วมันจะเป็นคดีมันเป็นเรื่องเป็นราวด้วยนะ
ใช่ค่ะ คือมันมันอัดอั้นมาถึงสิบปีนะคะ ทำไมถึงแบบ
แล้วทุกครั้งเลยเวลาพี่เขาไปเปิดประตู
พอเปิดเสร็จปั๊บเขาก็จะบอกว่า รถออกไม่ได้อีกแล้ว
แล้วก็ปรากฏว่าต้องรอจนเขาซื้อของเสร็จ เราถึงจะออกจาก
บ้านได้ ไอ้กรณีอย่างนี้เนี่ยเราทนมาสิบปีนะวันนั้นเรารู้สึกว่าเบรกแตกนะวันดีนะเป็นวันตรุษจีนนะต้องกลายเป็นวันดีเดย์ในการที่จะต้องมาตีรถเขา
โดยที่เราเบรกแตกเลยนะ เพราะว่าเราออกจากรถไม่ได้
แล้วคุณไปซื้อของแล้วทุกครั้งเราต้องต้องรอจนคุณซื้อของเสร็จ
แล้วปรากฏว่าเขาเดินมาเขาพูดคำที่แทงใจเราก็คือ
หนูอะเอ่อได้ยินเสียงแตรนี่นานมากแล้ว แต่หนูยังซื้อของไม่เสร็จ
เบรกอะยิ่งโมโหหนักเลยนะ โมโหหนักมาก
จังหวะที่ถือลากมานะคะเดินไปเดินมาแล้วกว่าจะทุบ
ตอนนั้นทำไมถึงแบบ ทำไมถึงไม่ตัดสินใจว่าเอออย่าเลยมันไปเพิ่มคดีต่าง
มันไปเพิ่มคดีมันแก้ปัญหาไม่ได้ด้วย
ถ้าไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยมันเหตุการณ์มันมันไม่ขี้คายเลย
แล้วรอยังไงก็ไม่ได้ถ้าหากทุบสักครั้งหนึ่งทุกคนตะโกน
การหยุดซื้อขายมันต้องมีขึ้น แต่ทุกครั้งเลยนะฮะ
ถ้าเราเพียงแต่บีบแตรเขาก็จะพูดกันว่าซื้อซื้อไปซื้อซื้อไป
อย่าเพิ่งไปให้เขาให้เขาให้เขาออกมาเย้ยวหรืออะไร
แต่ทุกครั้งก็เป็นอย่างนี้รอจนเขาซื้อเสร็จอย่างเงี้ย
เราเราทนได้อย่างนี้ไหมแล้วมันเกินกว่าเหตุไหม
ที่เราทำอย่างนั้นคนอื่นเนี่ยเขาแค่ทนเสียงดังไม่ได้
เขาทำยิ่งกว่าที่เราคาดคิดด้วยซ้ำไป
ถ้าที่ฉันถามวันนั้นเนี่ยนะคะเอาอย่างนี้ก่อนเหตุการณ์เนี่ย
มันต้องมีนอกเหนือจากที่คลิปวิดีโออัดไว้
คือจริงแล้วทั้งสามคือในบ้านมีสี่ท่านตามข่าว

แต่วันนั้นตอนที่จังหวะจะออกจากบ้านมีสามท่าน
ท่านจะเอารถออกพร้อมกันสองคนใช่ไหมคะ

ทั้งสองท่านท่านนี้ถือขวานท่านนี้ถือเสียม
อีกหนึ่งท่านที่จะเตรียมออกคือป้าบีนะคะ

คนที่บีบแต่ต่อนั่นแหละใช่ไหมคะ

บีสองคันป้าไปอยู่ในรถบีบ

แล้วคนที่อยู่ข้างนอกเขาบอกว่าเขาบีบแตร่ตั้งนาน

แล้วปรากฏว่ามีน้องเขาบอกว่า
ในคลิปมีบอกว่าตั้งสามสิบกว่านาที

เขาบอกว่าเขาบีบแต่ตั้งสามสิบกว่านาที

ทีนี้พอออกมาเนี่ยนะคะถ้าฟังจากทางนี้เล่า
คือเนื่องจากมาฝั่งเดียวดิฉันก็รับฟังได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเรื่องนะคะ ข้อเท็จจริง

เจ้าของรถคันที่ขวางหน้าบ้านกี่รอบคะ

ที่บอกว่าเห็นเขาเอาของมาเก็บ

อีกสักพัก ถึงมา พักใหญ่ๆมาก พักใหญ่ๆ แล้วมา
เขาพูดคำเดียวเนี่ยถ้าเป็นคนอื่นนะ

นานมากแต่หนูยังซื้อของไม่เสร็จ
เสร็จ เสร็จ แล้วพอ ซื้อของไม่เสร็จนะ โมโหมาก เลย
เขาพูดคำนี้เสร็จแล้วเขาก็เปิดประตู

วิ่งไปตลาดนู้นวิ่งมาตลาดนี้

ปรากฏ ว่าเขารู้จากตลาดนี้มาซื้อของที่นี่ อา
เดี๋ยวนะคะตกลงเขามาเจอเรา

แต่ป้าเห็นเขาไปตลาดนู้นเดี๋ยววิ่งไปตลาดนี้

คือเขาคงจะสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น

ไม่ทราบว่าเขาไปคุยอะไรกับใครที่ไหน

แต่คือแปลว่าพอเขารู้แล้วว่าเราบีบแตร

ก็เลยมาทั้งเสียมทั้งขวาน

ต้องดูก่อนว่าพื้นที่ที่

มันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเป็นอะไรที่ที่ใน ใน เป็นเหตุ

นี่ฉันแทรกป้าบีนิดเดียวคือจะบอกว่า
เราเอาขวานกับเสียมออกมาก่อนแล้วเขาเพิ่งมาถูกไหมคะ

คือ คุณป้าเล่าให้ฟังว่าป้าทุบเสร็จแล้ว
มันมีคนเริ่มส่งเสียงเจ้าของรถ

ก็ไม่เลื่อนรถแล้วก็ยังไปไหนต่ออีกไม่รู้
ถาม ใช่ที่ที่ฉันถามตรงนี้เนี่ยดิฉันต้องการพฤติการของจริงไงว่าอารมณ์อะมันพุ่งขึ้นมาตอนไหน
คืออย่างนี้ค่ะจะเล่าให้ฟังนิดนึง
พอดีวันนั้นเป็นวันอาทิตย์ซึ่งมีการทำตลาดอยู่

คุณป้าอ๋องเขาก็ไปปลดสลิงเพื่อที่จะออกไป
ปรากฏว่ามีรถมาติดปิดกั้นทางเข้าออก
นะคะเป็นฟิล์มดำรถกระบะฟิล์มดำเปิดประทุนด้านหลังนะคะเปิดด้านหลัง
เพราะมันติดฟิล์มดำก็ ก็ชะโงกหน้าไปดูก็ปรากฏไม่มีคนก็ ไม่รู้ว่ามีคนไหม
แล้วก็เขย่าแล้วก็ไม่มีคนอยู่ในนั้นเลย
ก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาช่วย ผลักรถผลักในลักษณะนี้ผลักรถออกไป ผลัก
แต่ปรากฏว่ารถเนี่ยไม่เคลื่อนที่
ไม่เคลื่อนที่ก็มีการตะโกนว่ามีการ ล็อกเกียร์
ยกเบรกมือคือล็อกล็อกไอ้เบรกมือขึ้นนะคะ

คุณป้าฉัดเนี่ยก็ไม่ใช่ค่ะ
ตัวป้าบีเนี่ยก็กดแตรเป็นการบอกบอกให้เสียงดัง
แล้วทางป้าบีก็ไปเคาะที่รถบอกว่า
ใครเป็นเจ้าของรถให้ออกมาดูมาขึ้นรถ
แล้วก็ไปถ่ายรูปสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือถ่ายรูป
เพื่อที่จะแจ้งบอกว่านี่นะขวางเขา
แล้วก็ไปโทรศัพท์ไปที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง
นี่คือขั้นตอนที่เกิดเหตุการณ์
เมื่อเกิดโทรไปที่หนึ่งเก้าหนึ่งยังไม่พอ
โทรไปที่หนึ่งห้าห้าที่กรทมก็ไม่มีใครมา
บอกให้ช่วยมายกรถหน่อยนะฮะแต่ก็ไม่มีใครมา
เมื่อไม่มีใครมาสิ่งที่สำคัญก็คือกดแตรต่อ
เป็นการกดแตรยาวนานนะคะไม่มีไม่มีการพักมือ
คือกดแต่ยาวเพื่อเป็นการบอกเลย

ตอนแรกกดสองคันเลย
แล้วกดแตรเสร็จแล้วเนี่ยก็ยังไม่ออกมาอีก
ก็ไม่รู้จะทำไงนะคะ

คือคิดทุกครั้งคิดอยู่ในใจเลยว่าเดี๋ยวเถอะ
เขา ก็ต้อง ไม่ใช่เขาก็รักษาสิทธิ์ของเขาต้องรอจนเสร็จอีกแล้ว
เขาก็ต้องทำในสิ่งที่เขาคิดว่าถูกต้อง
การที่เมื่อคุณเอารถมาเกียดขวาง
เป็นธรรมดาถ้าเอาของมาติดตั้งที่หน้าบ้าน

แต่เมื่อมีรถมาขวางแล้วล็อกเบรกมือล็อกเกียร์
มันเคลื่อนไม่ได้คุณไปปิดกั้นทางเข้าออกเขา
คุณรู้แล้วว่านี่ด้านหน้าเนี่ย เป็นประตูบ้าน เป็นประตู
แล้วก็ยังมีด้านล่างมีเขียนว่าห้ามจอด จอด ขวางตึก สองป้ายนะคะ
นี่คือประเด็นที่เห็นอยู่
แล้วถามว่าจะต้องทำไง

ถามว่าพื้นที่เกิดเหตุนี้มันเป็นพื้นที่อะไร
ต้องย้อนกลับไปว่าพื้นที่นี้คือหมู่บ้านเสรีวิลล่า
ที่เขาจัดสรรที่ดินเพื่อเป็นที่อยู่อาศัย
แล้วคุณมาทำตลาดคุณมาซื้อของในตลาด
คุณไม่รู้เลยเลยว่านี่หน้าบ้านเขาอะ

คุณเห็นป้ายเยอะแยะขี้เกียจอ่าน

เพราะคุณก็บอกแล้วว่าคุณมาตลาดนี้หลายครั้ง

กับที่เบอร์กรทม

แล้วเรารอนานแค่ไหนที่เรารู้สึกว่า
ทำไมไม่มีคนมาเลยเราต้องจัดการเองแล้ว
ก็คือกอดแตรไปเกือบสามสิบนาทีเกือบครึ่งชั่วโมง

ก็เป็นคนกดแตรเองแล้วเป็นคนถ่ายรูปเอง

แล้วทุกคนที่มาให้ปากคำคนที่อยู่ในเหตุการณ์
เขาบอกว่าใช่เขามีการกดแตรบอกแล้ว
นานมาก ครึ่งชั่วโมงถึงจะมีการทำการที่เห็นอยู่
พอทำการเห็นอยู่เสร็จเกิดขึ้น

นี่ยังไม่พอซื้อของไม่เสร็จ

ด้วยจิตใต้สำนึกที่ดี

เพราะคุณรู้แล้วว่าคุณไปขวางเขา
มันไม่ถูกคุณกลับเอาของไปวางในรถ

เรากดแต่ต่อก็ไม่ไม่เคลื่อน
กดแต่ไปอีกสามสิบกว่านาที
คือที่ฉันถามคือประเด็นนี้แหละคือเอาของมาเก็บ
แล้วเจ้าของรถก็ยังไม่ได้เลื่อนรถ

ใช่ค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมา
เมื่อสักครู่นี้ที่ป้าบีจะเล่าเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
คือสิ่งที่บอกว่าฉันทำเงื่อน
ฉันใช้กลไกอื่นมาก่อนหน้านี้แล้ว
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะก่อนเข้ารายการลองไล่เรียง
เพราะว่าในข่าวพูดถึงหลายปีมากเลย
ที่มันมีการฟ้องศาลมีอุทธรณ์
การมีคำสั่งสารออกมามีคุ้มครอง
คุณผู้ชมเดี๋ยวลองมาไล่ดูนะคะว่าเขาเผชิญอะไร
แล้วใช้กลไกอื่นมาแล้วทำไมถึงยังไม่ได้ผล
สุดท้ายทำไมมีขวานและมีเสียมในเรื่องนี้จนได้สักครู่ค่ะ

คือทั้งสามท่านออกมาเห็นรถจอดหน้าบ้าน
ก็บีบแตรด้วยรถสองคันเพราะจะออกสองคันใช่ไหมคะ

ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วเมื่อสักครู่นี้ที่ถามคือว่า
มันอะไรที่มันทำให้พุ่งพลาดขนาดนั้นคือ
ผู้หญิงที่เป็นเจ้าของรถหน้าบ้านเดินมา
แล้วมันก็มีประโยคแทงหูนะคะว่าไม่ได้ยินแล้ว

พอมีการเก็บของที่รถรถยังไม่ได้ถูกย้าย

อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มันพุ่งขึ้นมา

แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยคือแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็แจ้งไปที่ก
ม เพราะต้องการให้ใครก็แล้วแต่มาเคลียร์

เคลียร์เอง เคลียร์ เอง อะ ก็ก็ คือสุดวิสัยอะคือ สุดวิสัย

คือตกลงแล้วเราไปใช้กลไกอื่นมาแล้วถูกไหม

เราสู้ด้วยการฟ้องศาลปกครอง

ฟ้องผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ฟ้องผู้อำนวยการเขตประเวศ
ฟ้องสำนักงานเขตประเวศ ฟ้องกรุงเทพมหานคร
ไม่ใช่ฟ้องคดีเดียว ฟ้องหลายคดี ฟ้องคดีสิ่งแวดล้อม
ซึ่งทั้งสี่ก็เป็นผู้ถูกฟ้องในคดีนี้เช่นเดียวกัน ค่ะ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เกิดขึ้นจากการทุบรถอย่างเดียว
มันเกิดขึ้นอย่างไรที่ก่อนที่จะเกิดการทุบรถหรือการทำอะไรก็ตาม
ต้องถามก่อนว่าพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นพื้นที่อะไร
ถ้าพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยต้องขอเรียนชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นว่า
พื้นที่ในบริเวณนี้เป็นพื้นที่หมู่บ้านเสรีวิลล่า
ซึ่งเขาเนี่ยมีการขอจัดสรรที่ดินเพื่อเป็นที่อยู่อาศัย
เขาขายที่ดินไม่มีสิ่งปลูกสร้างแต่เขามีการขอไว้ว่า
ขอเป็นที่อยู่อาศัยบ้านเดี่ยว
ไม่มีการพาณิชย์ไม่มีการอุตสาหกรรม
ระบบสาธารณูปโภคเพื่ออยู่อาศัย
การขอใบอนุญาตนี้ได้รับใบอนุญาตที่ออกมา
เลขที่ เจ็ดสิบทับสองห้าสองหก ออกให้เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้า
แล้วบอกถึงความชัดเจนของการขอจัดสรรที่ดิน
พวกป้าทั้งสามสี่คนเนี่ยก็ซื้อที่ดินเนี่ย
โดยความรู้สึกที่ว่าเออโครงการนี้มันมันชัดเจนนะ
เพราะมันแบ่งโซนความเป็นที่อยู่อาศัย
แล้วก็แบ่งโซนพาณิชย์ได้อย่างชัดเจน
ด้านหน้าเป็นโซนพาณิชย์ที่อยู่ติดถนนใหญ่ ถนนศรีนครินทร์
ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นเป็นห้าง ห้างสรรพสินค้าพาราไดซ์ พาราไดซ์
เขาก็สร้างเป็นตึกเป็นศูนย์การค้าเป็นที่มีที่จอดรถเรียบร้อย
แล้วหลังจากนั้นก็มีการแบ่งมีถนนกั้นกลางนะคะ
แล้วถึงจะเป็นโซนที่อยู่อาศัย ก็มีบอกในป้ายของการแยกของแต่ละซอยว่า
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นคือว่าเขาซื้อที่ดินมาเขาก็ปลูกสร้าง
เป็นคอนกรีตแต่ปัจจุบัน
ไม่ใช่ค่ะเพื่อที่จะให้มาออกให้ทำตลาดในหมู่บ้าน
แล้วขีดเส้นจราจรจึงทำให้เกิดการจอดรถที่ ผิดกฎหมาย
แล้วก็ละเมิดประชาชนในในหมู่บ้าน นะคะ

ทนายเกิดผลคือการที่ถูกแบ่งโซนให้เป็นบ้านจัดสรร
แล้วอยู่ดีมาเป็นตลาดเนี่ยมันผิดเลยเหรอ?
คืออย่างนี้นะครับ ถ้าแรกเดิมเดิมทีเนี่ย
และจัดโซนเนี่ยมันกลายเป็นทางสาธารณะที่สาธารณะ โดย ประชาชนใช้ร่วมกันได้ไหม อ่า อ่า
ขออนุญาตแย้งนิดนึงตอนที่มาซื้อที่ดินเพื่อปลูกบ้านเนี่ยถนนเป็นคอนกรีต
ไม่ได้ลาดยางถนนเป็นคอนกรีต
เสร็จแล้วลาดยางใหม่ใช่ไหมลาดยาง
คืออย่างนี้ผมกำลังอธิบายว่าถนนคอนกรีตมันเป็นถนนเอกชนในหมู่บ้าน
ทีนี้ปัญหาก็คือว่าผมไม่ทราบที่มาที่ไปว่า
เหตุใดเขตถึงเข้าไปปรับปรุงลาดยาง
แล้วก็ทำการเอางบประมาณมาลงพื้นที่
จนกลายเป็นที่สาธารณะและทางสาธารณะไป

อัน อันนี้ เนี่ยอันอันนี้ต้องขอเรียนชี้แจงนิดนึง หน่วยงานไหน

ในขณะที่ประชาชนที่เขาในหมู่บ้านเสรีวิลล่าเนี่ย
เขาซื้อมาเนี่ยถนนเป็นคอนกรีตทั้งหมด
ในซอกในซอยก็เป็นคอนกรีตทั้งหมดนะคะ
แต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคือไปทำตลาด

พอเราร้องเรียนเรื่องตลาดเราก็ถูกเรื่อง
เราร้องเรียนเรื่องตลาดถูกละเมิดสิทธิ์ว่า

เป็นโครงเต็นท์ เป็นโครงเป็นเหล็ก
เป็นเป็นเต็นท์ขนาดใหญ่เต็มพื้นที่นะคะ
เราร้องเรียนเจ้าหน้าที่เขตก็เข้ามา
แล้วก็มาดูสถานที่แล้วบอกว่ามันไม่ถูกต้อง
เพราะมีการสร้างชิดกำแพงเขา นะคะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตอนที่ร้องเรื่องนี้

ถนนจะเป็นลาดยางเพิ่งมาลาดยาง
เมื่อไปออกใบอนุญาตตลาดจำนวนมาก

คือมันเป็นที่เอกชน

คือเพื่อจะเปิดทางให้มีตลาด
ในพื้นที่เอกชนที่ตอนแรกขอเป็นหมู่บ้านจัดสรร

คือโครงการนี้เป็นโครงการของบริษัท
สุวิทย์และเสรี จำกัด ค่ะ

ในรอบบ้านนี้ตอนนี้มีเกือบสิบตลาด

กำลังจะพยายามทำให้หมู่บ้านเนี่ยโดนกลืนไปอะค่ะ

สลิงหน้าบ้านเนี่ยมีกั้นไว้กี่ปีแล้วคะเอ่อเอ่อ

ที่กั้นนี้เพราะว่ามีการจัดตลาดในยามวิการ
เข้ามาในพื้นที่ที่เขาอยู่ อาศัยอืม
แล้วก็ คนที่ทำตลาดก็สอดส่องไฟด้วย
ก็เสียบรถเข้าไปที่ที่ ประตูบ้านหน้าประตู
เสียบเข้าไปเกือบจะติดประตูนะคะ
แล้วก็คนถ่ายหน้าบ้านคนถ่าย
เอกสารภาพถ่ายนี้ไปอยู่ที่ศาล
แล้วก็เสียบแล้วก็เป็นการขนถ่าย

ทำตลาดนะตั้งแต่ห้าโมงเช้าไปถึงเที่ยงวัน
แล้ว ถ้าถ้าเป็นเทศกาลคุณก็วนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่ว่า อ่า
แล้วเราถึงเราร้องเรียนไปที่หน่วยงานของรัฐแล้ว

เราต้องเอาสลิงมาปิดกั้นไม่นั้นบ้านเราจะพัง

คือเริ่มแปะป้ายแรกหน้าบ้านมาตั้งแต่ปีไหน

เราเริ่มแปะป้ายที่จะบอกว่า
ป้ายทั้งหมดที่ติดอยู่ที่หน้าบ้านเนี่ย
มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ละแต่ละตอนที่เกิดขึ้น นะคะ
ป้ายแรกติดบอกว่านี่พื้นที่เพื่ออยู่อาศัยนะ

ทำผิดกฎหมายที่คณะปฏิวัติฉบับ ที่ สองแปดหก นะคะ
วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้า เท่าไหร่เนี่ย
ในสองห้าหนึ่งห้าเนี่ยเขามีห้ามไว้
เพราะว่าเมื่อก่อนมันไม่มีพระราชบัญญัติ
แต่ว่ามี คำประกาศของคณะปฏิวัติมาช่วยคุ้มครองประชาชน

คือจะบอกว่าป้ายเนี่ยมันเริ่มปิดมาก็ตั้งแต่เริ่มใช้

กลไกของกระบวนการยุติธรรมในการเรียกร้องสิทธิ์แหละใช่ไหมคะ
เอางี้นะคะถ้าฟังเจ้าของรถหรือแม้กระทั่งที่ฉันมองแบบแวบๆนะ ผาดๆนะคะเฮ้ยเราก็ ค่ะ

มันอาจจะโดนคดีหรือปิดตายอยู่แบบไม่ทันได้อ่านรายละเอียดเนี่ย

ลองอย่างนี้มันฟังออกมันฟังได้ไหม?

เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่การแสดงเจตนาหรือความเข้าใจของเขาเอง

แต่ในเบื้องต้นผู้ที่สอบใบอนุญาตใบขับขี่มาได้
มันก็ต้องมีกฎหมายห้ามในพระราชบัญญัติจราจรทางบกอยู่แล้ว ว่าห้าม กีดขวางทางเข้าออก ใช่ ค่ะ

อาคารบ้านเรือนของคนไม่ว่าจะอาคารบ้านเรือนนั้นจะมีผู้คนอาศัยหรือไม่

เขาไม่ได้มีข้อยกเว้นว่าบ้านล้างห้ามจอดได้

อ้าวก็แม้เอาอย่างนี้ไม่ไม่ได้บอกว่าทำแล้วถูกนะแต่จะบอกมันชินอะคือแบบเออบ้านล้างบ้านนี้ไม่มีคนอยู่ขอจอดแป๊บเดียวขอจอดแป๊บเดียว

นะครับว่าในมาตรา ห้าสิบห้า มาตรา ห้าสิบเจ็ด ห้ามหยุดห้ามจอด ในที่ทางเข้าออกที่ที่อา

ไม่ได้มีข้อยกเว้นเว้นแต่บ้านนั้นจะเป็นบ้านร้าง เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่คุณคิดไปเอง คิดไปเองครับ ค่ะ อะถ้าสมมติดิฉันบอกอะก็คิดว่าเป็นบ้านร้างอัน
ไม่หรอกครับคือการจอดรถอย่างนี้
เป็นข้อข้อกฎหมายทางพรบจราจนทางบกก็ดี

ในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อย

คุณจะเจตนาหรือไม่เจตนาทางกฎหมายถือว่าผิดหมด

คุณจะอ้างไม่อ้างเจตนาไม่ได้เพราะกฎหมายอาญาอัตราโทษระหูโทษ

ความผิดโทษที่จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งบาท

กระทำโดยไม่เจตนาก็เป็นความผิด
ที่เราพูดกันมาเนี่ยนะคะดิฉันไม่ได้มีเวลาที่จะไล่เรียงนะคะ
แต่เมื่อสักครู่นี้คุยกันก่อนเข้ารายการคือมีการฟ้องสารปกครองอยู่หลายคดีเหมือนกันนะคะ
แล้วก็ที่เห็นแปะป้ายคือจะบอกว่าสารก็คุ้มครองฉันแล้วนะ
คือฟ้องในคดีแรกสารก็ให้การคุ้มครอง

แต่ฟ้องในคดีที่สองคือสิ่งแวดล้อมก็ได้คุ้มครอง
แต่ก็อยากจะเรียนชี้แจงให้เห็นชัดเจนนิดนึงว่า
ทำไมจึงต้องมีการฟ้องร้องสิ่งแวดล้อมอีก
เพราะว่าผู้ว่าไปออกใบอนุญาต ซ้อนอยู่บนพื้นที่ที่เป็นพื้นที่พิพาท เกิดขึ้น
คุณไปออกใบอนุญาต ไอ้ตลาดนี้มันลื้อเต็นท์โครงเหล็กออกไปแล้ว
ตามคำ คำสั่งของคณะ กรรมการอุทธรณ์
พอลื้อออกไปแล้วคุณกลับไปออกใบอนุญาต
ให้มาก่อสร้างอาคารตลาดแล้วก่อสร้างอาคารตลาดไม่พอ
คุณออกใบอนุญาตติดติดกันวันที่สิบมีนาวันที่สิบเอ็ดมีนา

ผู้ว่าโดยผู้อำนวยการ สำนักงาน โยธาสำนักงานโยธา เขต เขตโยธาใช่
แล้วยังไม่พอสองไม่พอ
คุณยังไปออกอีกหลายตลาดในพื้นที่เพื่ออยู่อาศัย
ซึ่งเป็นอยู่ในแนวเดียวกันในพื้นที่เดียวกัน

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาขอคุยกับผอเขตด้วยนะคะ

ยินดีค่ะ
คุณผู้ชมคะคุยกับผู้อำนวยการเขตประเวทนะคะ
ผอธนสิทธิ์เมธพันธ์เมืองค่ะ

ครับ สวัสดีครับ คุณจอมขวัญครับ
ค่ะท่านผอเรียนถามแบบนี้เลยว่า
ตลาดเนี่ยรวมสิบตลาดรอบบ้าน

ถูกกฎหมายทั้งหมดไหมคะ
ต้องเรียนว่าตลาดตรงนั้นมีตลาดใหญ่
อยู่ฝั่งคุณบ้านคุณป้าบุญศรีเนี่ยสี่ตลาด
ตลาดฝั่งตรงข้ามนะฮะอีกหนึ่งตลาด
ซึ่งเราได้ดำเนินคดีแล้วก็ลื้อโครงสร้างไปแล้ว

ครับแล้วก็มีอยู่เท่านี้
ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการดำเนินคดี
หรือว่าการ จัดระเบียบผู้ค้าที่อยู่บริเวณที่
ขายอยู่ตรงหน้าบ้านคุณป้าบุญศรีนะฮะ
ที่ยังไม่ได้ตอนยังไม่ได้รับการคุ้มครอง
เราก็เริ่มผลักดันนะฮะ

เราก็เคลียร์ผู้ค้าออกทั้งหมดนะครับ

ก็บางบางเจ้าก็เข้าไปอยู่ในตลาด
เจ้าก็ไปอยู่ตรงอื่นนะฮะ
เป็นกลุ่มสามสี่ลายก็เราก็ค่อยดำเนินคดีไปนะฮะ
ตลาดมีอยู่แค่ห้าตลาดแค่นั้นครับ

ถ้าฉันจะใช้คำสรุปว่าห้าตลาดนี้เนี่ย
ถูกกฎหมายทั้งหมดถูกไหมคะ
ครับคือคือถามว่าถูกกฎหมายทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ตลาดเนี่ยฝั่งบ้านคุณป้าเนี่ยสี่ตลาด
มีตลาดที่ขออนุญาต เป็นการก่อสร้าง ตลาดเนี่ยคือตลาดสวนหลวงเนี่ยถูกต้อง
เฉพาะเฉพาะโครงสร้างนะฮะเฉพาะโครงสร้างที่จะขอ แล้วก็ในส่วนของตลาดเปิ้ลนะฮะกับตลาดยิ่งนารา
อันเนี้ยก็ก็ได้ขอใบอนุญาตอ่าเป็นเป็นพาณิชย์ไปนะฮะส่วนตลาดอ่ารุ่ง อ่า ตลาดสุดท้ายนะฮะ
อันนั้นยังไม่ยังไม่ถูกต้องเลยแล้วก็สี่ตลาดที่อยู่เนี่ย
เรื่องใบอนุญาตก็ไม่ได้มีการออกยังไม่ถูกต้อง
คือการขออนุญาตตลาดเนี่ยแบ่งออกเป็นสองส่วน คือขออนุญาตสร้างอาคารก่อน
ท่านค่ะท่านค่ะท่านค่ะขออนุญาตแทรกขออนุญาตเสียมารยาทแทรก
คือฉันมีเวลาน้อยเอาอย่างนี้คือสรุปเอาสี่ตลาดฝั่งบ้านของทั้งสี่ท่าน
ทั้งสามท่านเนี่ยนะคะตกลงถูกหรือไม่ถูกกฎหมายคะ
คือใบอนุญาตยังไม่ออกครับ เท่ากับว่า เรียกว่าถูกหรือไม่ถูก
ทนายเกิดผลเดี๋ยวสรุปสรุปว่าสี่ตลาดฝังบ้านของคุณป้าเนี่ย ผมก็งง
ไม่ถูกกฎหมายถูกไหมฮะ เอ่อยังยังยังไม่ครบถ้วนกระบวนการฮะ
ก็ยังไม่ถูกอะครับครับ อ่าและอีกสี่ตลาดฝั่งตรงข้ามบ้านคุณป้าเนี่ย
ถูกกฎหมายไหมคะ ฝั่งตรงข้ามมีตลาดเดียวครับ อ่า
ตลาดเดียวถูกกฎหมายไหมคะ เอ่อไม่ถูกครับตอนนี้เราได้เอ่อ
ให้ลื้อโครงสร้างแล้วนะฮะ เป็นตลาดฮะ ค่ะ ทั้งหมด
เชิญค่ะเชิญค่ะทั้งหมดห้าตลาดฝั่งบ้านคุณป้าศรีแล้วอีกหนึ่ง
ฝั่งตรงข้ามทั้งหมดไม่ถูกกฎหมายดิฉันสรุปถูกไหมคะ ครับ
ถูกครับ แล้วเขายังทำมาหากินณวันนี้วินาทีนี้พรุ่งนี้เช้า
เนี่ยเขาเขาทำได้ไหมคะ คืออย่างนี้ครับเราอยู่ในกระบวนการ
การดำเนินการนะฮะคือพอเขาไม่ถูกเสร็จปุ๊บเนี่ย
เราก็เข้าไปดำเนินการ ตาม รูป คดีนะครับ
ก็เข้าไปดำเนินคดีคราวนี้ในขบวนการของสาธารณสุขเนี่ย
เราก็ส่งไปที่อ่าสนประเวศสนประเวศก็ส่งฟ้องไปที่อ่า
ศาลนะ ฮะซึ่งตอนนี้อยู่ในกระบวนการชั้นศาลอยู่ นะ ครับ ก็ตาม ค่ะ ใน ระหว่างที่ฟ้องศาลเนี่ย
ทั้งห้าตลาดยังดำเนินการได้อยู่ใช่ไหมคะ ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งแปลว่าทั้งสี่ตลาดฝั่งบ้านคุณป้ากับอีกหนึ่งตลาดเนี่ย
จะไม่อยู่ได้คือต้องรอคดีจบใช่ไหมคะ ใช่ครับ
เพราะปีห้าหกเนี่ยคดีเนี่ยได้พิพากษามาแล้วนะครับ
จากศาลปกครองชั้นต้นว่าให้มีการรื้อถอนแล้วก็ฟ้องเอ่อสี่
ตรงเนี้ยฟ้องมาแล้วแต่เรามีการอุทธรณ์พอมีการอุทธรณ์เสร็จเนี่ย
ปีห้าเก้าได้มีคำสั่งของสารปกครองสูงสุด
ให้ยกเลิกนะครับคำพิพากษาของสารปกครองชั้นต้น
และให้สารปกครองชั้นต้นเนี่ยกลับมาทบทวน
แล้วระหว่างปีห้าเก้ามาเนี่ย
เราก็ รอการคำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้น
ในระหว่างนี้เราก็ พูดง่ายว่าก็ต้องรอ
นะครับแต่ในในทางปกครองเราก็เข้าไปดูแล
แล้วก็เข้าไปในส่วนที่บ้านคุณป้าเขามีคำสั่งคุ้มครอง

ในกรณีถ้ามีข้อพิพาทกันว่ามีใครจอดหน้าบ้านเขา

ถามว่า อันนั้นน่ะคือเหตุเฉพาะหน้าเป็นตำรวจถูกไหมคะ
เขตครับมลพิษใดก็แล้วแต่ระหว่างนี้เป็นเขตใช่ไหมคะ

ซึ่งในระหว่างนี้เขตก็ยังทำอะไรไม่ได้
จนกว่าสารจะตัดสินว่า

ในขบวนการของการปกครองเราก็ต้องดูแลอ่า
สารทุกข์สุขดิบนะฮะของพี่น้องประชาชนรวมทั้งป้าภูนศรี

เรื่องความสะอาดเรื่องอะไรพวกนี้เราไม่ได้ปล่อยครับ
พอนึกออกค่ะเวลาเหลือน้อยพอถามอย่างนี้
คือสรุปว่าตอนนี้เนี่ยตลาดไม่ถูกกฎหมาย

ก่อนหน้าที่ตลาดจะกล้าตั้งทั้งที่ยังไม่ถูกกฎหมายเนี่ย
ใครเซ็นคะ

ไม่มีคนเซ็นในเรื่องของใบอนุญาตนะฮะ
เดี๋ยว เวลาเขาทำตลาดเขาไม่ต้องขอกันก่อนเหรอคะ ครับ

คือเขาขอก่อสร้างใช่ไหมฮะ
พอก่อสร้างเสร็จในระหว่างนั้นเขาก็ขอ
ขอในเรื่องของการจัดตั้งตลาด

พอระหว่างที่ขอเนี่ยเราก็ให้เขายื่นนะครับ
ข้อจำกัดต่างเช่นในเรื่องของ
อะไรอะ บ่อบำบัดน้ำเสียเรื่องของแสงเรื่องของ
ตัวตลาดต่างนะฮะ เดี๋ยวนะ
ระหว่างเนี้ยถ้าเขาเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ย
ไม่ถูกต้องเราก็ดำเนินคดี
ที่ผ่านมาเราดำเนินคดีไงครับ

นะฮะเขาฝ่าฝืนเขาฝ่าฝืนเราก็ดำเนินคดีครับ
ผลอยู่ค่ะแต่กำลังเดี๋ยวทนายเกิดผลคือลำดับมันต้องเป็นยังไงคะ คือท่านครับขออนุญาตสอบถาม
ในระหว่างที่การขออนุญาตทางเขตยังไม่อนุญาต
แสดงว่าทางร้านค้าร้านค้าตลาดนี่เปิดเปิดไปแล้วใช่ไหม

เปิดไปแล้วฮะเราก็ดำเนินคดีครับ

คำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยเราก็ต้องดำเนินดำเนินคดีนะครับ
เดี๋ยวตามปกติเนี่ยต้องได้รับใบอนุญาตก่อนถึงจะเปิดตลาดได้

ตอนนี้เนี่ยเขายังไม่ได้ใบอนุญาตใช่ไหมคะ

แล้วเขาเปิดไปแล้วเนี่ยค่ะแล้วเขตมีหน้าที่ทำอะไรคะ

เข้าไปดำเนินคดีฮะ แล้วตั้งแต่
ตั้งแต่เขาเข้าไปก้าวแรกตอนที่ยังไม่ได้ใบอนุญาตเนี่ย

เข้าไปเริ่มเริ่มเราก็ต้องเข้าไปเตือนก่อนว่าคุณเข้าไปไม่ได้นะฮะ
คุณต้องไปยื่นใบอนุญาตให้เรียบร้อย

เพราะฉะนั้นเราเข้าใจตรงกันแต่คำถามคือว่า
เอาแล้วมันมีก้าวที่สองก้าวที่สามจนเป็นตลาดขึ้นมาได้ยังไง

ครับก็ในระหว่างเราก็มีการเปรียบเทียบปรับไปเป็นระยะนะฮะพอ

พอมีการเตือนเสร็จก็เข้าไปดำเนินคดีนะฮะ
เข้าไปดำเนินคดีก็เสร็จแล้วก็ต้องส่งสอน
ส่งสอนอเสร็จก็เข้าไปเปรียบเทียบปรับที่ศาล
คุณยังฝ่าฝืนอยู่เราก็ต้องดำเนินคดีต่อ
พอค่ะอย่าหาว่าตัดจังหวะอย่างนั้นอย่างนี้เรียนเกินเวลาเขา

ผอถ้าเรามีเวลาคุยกันอีกเดี๋ยวคุยกับผออีกนะคะ ครับผม
ได้ครับได้ครับ ครับ พอค่ะขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ขออภัยจริงเวลาเวลาจะหมดดิฉันขออภัยทั้งสามท่านเหมือนกัน
เดี๋ยวขอมาเรื่องกฎหมายตกลงยังไงเนี่ยงงจะสรุปว่าอะไร
คืออย่างนี้เท่าที่ผมฟังพอพูดซึ่งมันมันไม่ตรงกับคุณป้าพูดนะ
คุณป้าพูดเสมือนว่าผู้ผู้ผู้อำนวยการโดยแทนผู้ราชการจังหวัดได้มีการเซ็นอนุญาตให้ก่อสร้าง
คือหนึ่งเนี่ย ได้ค่ะ ต้องสั้นนะคะต้องสั้น
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ไปออกใบอนุญาตให้ก่อสร้างอาคารตลาดในพื้นที่จัดสรรเพื่ออยู่อาศัยก่อนนะคะ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็มีการทำตลาดมาอย่างต่อเนื่อง
อาคารตลาดเนี่ยมันที่ได้รับอนุญาตเนี่ยเป็นเป็นให้ทำเป็นโครงเนี่ยก็มีตลาดด้านซ้ายด้านขวาของบ้าน
คือตลาดสวนหลวงหนึ่งตลาดเปิ้ลมาร์เก็ตตลาดยิ่งนาราตลาดลุ่งวานิชที่เป็นอาคาร

เท่าที่ผมฟังนี่มันเป็นเรื่องการขออนุญาตก่อสร้าง
แต่ว่าในระหว่างขออนุญาตก่อสร้างเนี่ย ยังต้องขออนุญาตประกอบกิจการในการทำธุรกิจทำตลาด
แต่ว่าพวกพอบอกว่ายังไม่อนุญาตแต่เขาทำของเขาไปก่อน
แล้วก็ถูกฟ้องจนถึงปัจจุบันนี้ประมาณนี้นะครับ
แต่ไม่ใช่คุณให้เขาทำตลาดอย่างเดือดร้อนชาวบ้านแล้วศาลมีคำสั่งคุ้มครอง
คุณปล่อยได้ยังไงให้เขาทำตลาดทุกวัน
อ่าขอตั้งคำถามด้วยคำนี้ทิ้งไว้นะคะ
คุณผู้ชมหมดเวลาแต่ว่าไทยรัฐทีวีตามต่อ
เดี๋ยวมีเวลาเอามาอีกในถามตรงนะคะ
วันนี้เจอกับทางนิวโชว์เนี่ยสองทุ่ม

ขอบพระคุณทั้งสี่ท่านค่ะ สวัสดีค่ะ